คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องของต้นไม้
ไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลอะไรก็ว่ากันไป
แต่มันแปลกตรงที่ว่ามันออกผลออกมาหรือมันเติบโตมาแล้ว
มันไม่ตรงปกอย่างที่เราเคยเห็นเคยเข้าใจ

เกี่ยวกับต้นไม้ทั้งไม้ประดับไม้ผล

ลักษณะแปลกตาออกไปไม่ตรงปก
ไม่ตรงปกแบบไหนและมีต้นอะไรบ้าง

ข้างถนน ต้นอากาเวที่ว่านี้อยู่บนจอมปลวกขนาดใหญ่สูงกว่าหนึ่งเมตรครึ่ง
ริมถนนด้านหน้าโรงเรียนบ้านแม่คำมีอำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่
ซึ่งความแปลกก็อยู่ที่ช่อของต้นอากาเวซึ่งคดเขียวจนดูคล้ายกับพญานาคชูคอสูงขึ้นไปบนฟ้า
ชาวบ้านบอกว่าหลายคนที่ได้เห็นช่อของต้นอากาเวแบบนี้เนี่ยก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นพญานาคมาให้โชค
เพราะไม่เคยพบเห็นแบบนี้กันมาก่อนและยังมีชาวบ้านบางคน
มาจุดทูปเสี่ยงทายขอเลขเด็ดอีกด้วยล่ะครับ
ลองไปเพ่งดูกันเอาเองว่ามีเลขอะไรบ้าง
ส่วนที่จังหวัดราชบุรี
ชาวบ้านพากันไปดูต้นมะละกอแปลกออกลูกเป็นเป็ด
แถมมีใบสีเหลืองทองอีกด้วย
ชาวบ้านกำลังมุ่งดูต้นมะละกอ
ที่ออกผลเป็นรูปร่างแปลกประหลาด
ที่บ้านของคุณชนินพรพุทธาระหรือพี่ติ๋ว
ในบ้านเลขที่หนึ่งหกสี่หมู่ที่สี่ตำบลดอนกลวย
อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
โดยต้นมะละกอมีความสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร
ขึ้นอยู่ใกล้กับสารพระภูมิข้างบ้าน
ซึ่งต้นมะละกอต้นนี้เนี่ยออกลูกมาสามลูก
แต่มีเพียงลูกเดียวที่มีรูปร่างแตกต่างจากลูกอื่น
โดยมะละกอลูกนี้มีรูปร่างคล้ายกับเป็ดเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ
ก็ดูสิส่วนหัวปากและตัวเป็ดเนี่ย
คล้ายมีเรียวขนอ่อนขึ้นมาอีกด้วย
อีกทั้งยังมีใบสีเหลืองทองทั้งยอดอ่อนและใบแก่
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก
และต่างยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปที่ตัวเป็ดเพื่อตีเป็นตัวเลข
พี่ติ๋วเนี่ยบอกว่าตั้งแต่ปลูกต้นมะละกอมา
ยังไม่เคยเห็นมะละกอออกลูกประหลาดแบบนี้มาก่อน
เพราะมีทั้งตัวเป็ดใบสีเหลืองทองและยอดที่แทงขึ้นกลางใบ
ซึ่งเชื่อว่านี่แหละมะละกอนำโชค